ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเหตุการณ์นี้
เป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะคะ

ภาพที่ปรากฏออกมาแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์ออกมา

คือผู้หญิงเป็นชาวต่างด้าวชาวไทยใหญ่
อุ้มลูกน้อยเพิ่งคลอดวัยห้าวัน
อยู่ในคุกที่สพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
พอภาพนี้มันออกมาคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
โดยเฉพาะตั้งคำถามว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหม

ออกมาชี้แจงสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยนอกจากจะชี้แจงแล้วท่านเดินทางไปที่สพช้างเผือกเลยนะ
ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ก็คือนางบัวเงินลุงหม่อง
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวไทยใหญ่ที่ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จับกลุ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
รองผู้การจังหวัดเชียงใหม่บอกว่านางบัวเงินเนี่ย
ไม่ได้ถูกจับกลุ่มหลังคลอดลูกได้เพียงห้าวัน
ตามที่เพจดังได้มีการให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้
นางบัวเงินเนี่ยคุณผู้ชมได้เดินทางไปคลอดลูกชายที่โรงพยาบาลสรรป่าตอง
แต่หลังคลอดพบว่าลูกชายคือมีอาการตัวเหลืองผิดปกติ
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมได้ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริม

จากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนางบัวเงินได้พาลูกชายออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ไปพักฟื้นอยู่ที่มูลนิธิแห่งหนึ่งในอำเภอดอยสะเก็ด
ต่อมาลำดับไทม์ไลน์เป็นแบบนี้นะ ยี่สิบห้า ตุลาคมเดินทางไปแจ้งเกิดลูก
ที่ที่ว่าการอำเภอสรรป่าตองตามที่มีคนแนะนำ
แต่ปรากฏว่านางบัวเงินกลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่ม
ขณะที่ถูกคุมขังอยู่ที่สพช้างเผือกเนี่ยนะคะ
นางบัวเงินได้นำลูกชายมาดูแลในห้องขังจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนางบัวเงินส่งให้เจ้าหน้าที่ตมเชียงใหม่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิแห่งหนึ่งมารับตัวลูกชายไปดูแลแทน
ต่อมา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
ได้มีการอุ้มลูกชายของนางบัวเงินก็คือจะให้น้องได้เจอกับแม่
เยี่ยมแม่ที่ห้องขัง ทำให้มีภาพนี้ภาพที่เป็นภาพดราม่าเนี่ย
ปรากฏออกมาตามโลกออนไลน์ตามสื่อโซเชียล
ว่าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มหญิงต่างด้าวที่คลอดลูกได้เพียงห้าวัน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะคะ
ล่าสุดค่ะรองผู้การเชียงใหม่ได้นำตัวนางบัวเงิน

ซึ่งนางบัวเงินเนี่ยพอเห็นลูกปุ๊บแน่นอนนะคะว่าหัวอกคนเป็นแม่นะ
ก็โผล่เข้ากอดลูกด้วยความดีอกดีใจ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็มีการประสานตมเชียงใหม่
ขอให้ชะลอการผลักดันกลับประเทศ
เพื่อรอให้น้องแข็งแรงแล้วก็โตกว่านี้สักหน่อยนะ
น้องยังเด็กอยู่เลยตอนนี้ก็เพิ่งคลอดได้เพียงไม่กี่วัน
คลอดวันที่หกใช่ไหมวันนี้ยังไม่หกพฤศจิยังไม่ครบเดือนเลย
แล้วภาพที่พอออกไปแบบนี้พอเราจะต้องหาคำตอบมาให้คุณผู้ชม